เพราะว่ามันเป็นเรื่องอาถรรพ์
คือคุณลุงคนหนึ่งในพื้นที่เขาบอกว่า

ถ้าได้ยินเสียงพวกดนตรีไทย
อย่าหันไปมองโบสถ์เด็ดขาด
ใช่แต่ทีนี้มันก็ได้ยินอีกค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมดูก่อนอันนี้เป็นภาพโบสถร้างที่วัดหนองเต่า
อยู่ที่ตำบลบางพลับอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง

ดูกลางวันอาจจะไม่วางเวงเท่าไหร่นะ

คือดูกลางวันดิฉันยังหลอนเลยนะเอาจริง
ทีนี้มันมีต้นโพขึ้นอยู่ข้างหน้า

คอยพยุงโบสถร้างนี้ไม่ให้พังทลายลงมา
อุ้มค้ำยันไว้นะ ใช่ค่ะส่วนด้านหน้า
ตรงทางเข้าก็จะมีรูปปั้นเต่าขนาดใหญ่
ข้างก็มีพระพุทธรูปปูนปั้นเก่าแก่ประดิษฐานอยู่
อายุของโบสถ์นี้น่าจะเป็นร้อยปีนะคะ ซึ่ง

เขาว่ากันว่าโบสถ์นี้มีเรื่องความอาถรรพ์
เพราะเราไปคุยกับคุณลุงบุญชูแป้งนวล
หรือว่าลุงชูที่ชาวบ้านเขาเรียกกันเนี่ยนะ

เช่าที่วัดหนองเต่าจะปลูกบ้านแล้วก็ทำสวนผลไม้

เวลาที่ได้ยินเสียงดนตรีปี่พาดบันเลงยามค่ำคืน

อินเสิร์ตนี้น่ากลัวมากคุณผู้ชม
คือจะสั่งเลยว่าเวลาได้ยินห้ามหันไปมองโบสถ์เป็นอันขาด

เวลาได้ยินเสียงดนตรีปีภาษดังขึ้นมาอีก

แล้วตอนที่หันไปนะลุงบอกว่าเห็นเลย
เป็นผู้หญิงมาประมาณสักห้าถึงหกคน
แต่งชุดไทยรำอยู่ตรงโบสถ์

หญิงสาวเหล่านั้นเนี่ยหายเข้าไปในโบสถ์ร้างนี้ค่ะคุณผู้ชม ลุงพูดแล้วก็ขนลุกหลังจากที่เจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะคะชาวบ้านทุกคนเขาก็รู้ถึงตำนาน
อาถรรพ์ของโบสถร้างแล้วก็เป็นมันเป็นเรื่องความเชื่อค่ะคุณผู้ชม
เราก็ไปถามลุงบุญชูมาแล้วก็มาเล่าให้กับคุณผู้ชมฟังเนี่ยนะคะ